ดูการทำงานของว่าที่ผู้ว่ากทมกันหน่อยนะคะ
คุณชัชชาติเนี่ยโอ้โหลงพื้นที่ยังไม่หยุดเลยนะ
เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกกันว่าชัชชาติฟีเวอร์เลย
ค่ะคือลงพื้นที่ที่ไหนก็คนให้การต้อนรับนะคะ
ตอนนี้ไปลุยสำรวจสามชุมชนแออัดย่านทองหล่อ
ซึ่งก็เป็นชุมชนแออัดที่ต้องดูแลนะคะ

ต้องดูแลชาวบ้านด้วยความเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ

นายชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่ากทมพร้อมด้วยทีมงานค่ะลงพื้นที่เขตวัฒนา
อย่างชุมชนคลองเป้งชุมชนลีลานุษย์
ไปดูการทำงานด้านการส่งเสริมสุขภาพชุมชนแล้วก็ระบบปฐมภูมิ
คลินิกชุมชนอบอุ่นเครือข่ายสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ซึ่งมีการลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้คนในชุมชนนะคะ
ตัวนายชัดชาติเองเนี่ยปั่นจักรยานจากบ้านพักตัวเอง
ไปถึงที่สนทองหล่อก่อน แล้วก็บอกว่าทองหล่อถือว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจใหญ่
แต่ไม่น่าเชื่อค่ะว่ามีชุมชนแออัดอยู่ถึงสามแห่ง
และบริเวณโดยรอบเป็นคลองเก่ามีความเสื่อมสภาพ
มีบ้านมาสร้างอยู่น่าจะประมาณเจ็ดสิบหลังคาเรือนได้
มีชุมชนคลองเป้งที่ถูกรื้อไปแล้วบางส่วน มีชุมชนลีลานุช
ซึ่งเป็นชุมชนใหญ่มีประมาณสองร้อยหลังคาเรือนค่ะ
และในเมื่อตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนก็ต้องมีคนทำงาน
เคลื่อนเมืองนะคะเขาไม่สามารถอยู่ไกลจากแหล่งงานได้ค่ะ

ก็ต้องมองเขาเป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันมีความยากลำบาก
ชีวิตแต่ละวันผ่านไปไม่ง่าย
ขณะที่เขาได้เดินสำรวจชุมชนเนี่ย
ก็มีชาวบ้านร้องเรียนเยอะเลยนะคะร้องเรียนคุณชัชชาติว่าไม่มีน้ำใช้
อยู่ในบ้านมาเป็นปียังต้องต่อสายยางมาจากสอนอทองหล่ออยู่เลย
นายชัชชาติก็รับทราบปัญหาแล้วแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะนำไปแก้ไขกันต่อไปนะคะ
ลงไปตรงไหนนี่ไม่ใช่แค่คนมาขอถ่ายรูปนะ

มีปัญหาเยอะมากที่ต้องแก้นะคะ